เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำรวจสน.ศาลาแดงรับแจ้งอุบัติเหตุ
รถชนที่ถนนทวีวัฒนากาญจนาภิเษกที่เกิดเหตุ
ผู้ภัยนำคนขับส่งโรงพยาบาล

กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดถ่างเพื่อนำร่างคนติดภายในรถออกมา
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองศพ
คือพันธุ์ตำรวจโทจตุพรงามสุดวิชากุลหรือตี
รองผู้กำกับสอบสวนสังกัดกองปราบราม
และนางสาวนุชนาธิงามสุดวิชากุลภรรยา
ส่วนเด็กหญิงพิชยาภาหรือน้องแพร่
ลูกสาววัยสิบสองขวบที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บสาหัส
ต่อมานายสมชายเวโรธพิพัฒน์อายุห้าสิบหกปีหรือเสียเบ้น
เจ้าของบริษัทประกอบธุรกิจจำหน่ายอะไหล่รถยนต์
เดินทางเข้ามอบตัวกับตำรวจสอบสวน
และที่น่าตกใจคือผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ในเลือด
สูงถึง สองร้อยหกสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
หลังเกิดเหตุเสียเบ้นยอมรับสารภาพ
และประกาศขอรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ข้อความที่อยู่บนกระดาษแผ่นนี้
เขียนจากความรู้สึกแทนใจของน้องแพร่
ที่บาดเจ็บสาหัสและรักษาตัวอยู่ห้องไอซียู
เขียนข้อความถามหาพ่อแม่อยู่ตลอดเวลา
ขณะที่น้องพลอยอายุสิบหกปี

ยังทำใจยอมรับไม่ได้ที่ต้องสูญเสียพ่อแม่

เช่นเดียวกับพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ที่ยากจะยอมรับกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น
ทุกคนในครอบครัวทำใจไม่ได้ที่จะบอกความจริงกับน้องแพร
สิ่งเดียวที่ครอบครัวต้องการไม่ใช่เงินทอง
แต่เป็นความรับผิดชอบทางด้านจิตใจกับเด็กน้อยทั้งสองคน
เพราะทั้งคู่ต้องสูญเสียพ่อแม่ไปอย่างไม่มีวันหวนกลับคืน

เราเข้าใจว่าเราสูญเสียมากมาย
ซึ่งเราเรียกเรียกกลับคืนไม่ได้
เราก็เลยบอกว่าสิ่งที่เราต้องการที่สุด
เราต้องการคืนทุกอย่างให้กับหลานเราสองคน

ถ้าพ่อกับแม่เขาอยู่จะทำให้เขาแบบไหน
คือขอให้เขาชดเชยและเติมเต็มส่วนนั้นให้น้อง

เดินทางมาที่งานศพวัตรีทศเทพ
เพื่อร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัว

และคุกข่าวยกมือไหว้น้องพลอยลูกสาวคนโต
เพื่อแสดงความรับผิดชอบกับสิ่งที่ทำลงไป

แต่ผมก็ต้องตอนนี้ต้องเข้มแข็ง
แล้วก็ดูแลหลานทั้งสอง
ซึ่งในในเรื่องของจิตใจสำคัญมาก
ตอนอาบน้ำศพก็
จะขอให้ผู้เสียชีวิตอโหสิกรรมให้ผม

แล้วก็ไม่ต้องเป็นห่วงลูกสาวสองคน

งานพระราชทานเพลิงศพพันธบรวจโทจตุพรและภรรยา

เสียเบ้นได้บวชหน้าไฟเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตทั้งสอง
ส่วนการชดเชยเยียวยาค่าเสียหายรวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่สิบห้า ล้านบาท
คดีนี้ศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
หกสิบสอง ลงโทษเสเบ้นฐานขับรถในขณะเมาสุราเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต
จำเลยให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงจำคุกสามปี

ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพัน
สารอุทธรณ์ได้พิพากษายืนตามสารชั้นต้น
ที่ให้รอการลงโทษจำคุกและอายการโจทย์ไม่ยื่นดีกา
จึงถือว่าคดีนี้เป็นอันสิ้นสุด

ในคดีขับรถชนพ่อแม่ของน้องแพร่จนเสียชีวิต
และจ่ายเงินชดเชยเยียวยา สี่สิบห้า ล้านบาท
ไม่อาจทดแทนสิ่งที่สูญเสียไปได้

จะดูแลเธอและครอบครัวประดุษพ่ออีกคนหนึ่ง
คดีเสียเบ้นถือเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่เมาแล้วขับได้เป็นอย่างดี
ในแง่ความรับผิดชอบทางกฎหมาย
และต่อครอบครัวผู้สูญเสีย